คุณผู้ชมทั้งสองท่านชอบหรือว่าเคยตกปลาไหมครับ

แต่การตกปลาดูเวล่ำดูเวลาดูอากาศด้วย
เพราะที่จังหวัดระยองครับผู้ชายสองคนนั่งตกปลาอยู่ริมหาด
แล้วมันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาครับ ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะ ตก โอ้โห
ปลาฮะเนี่ยครับตอนที่ฟ้าไปแล้วแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแบบนี้แหละฮะ
ปลาถูกฟ้าผ่าจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หมดสติ
จุดเกิดเหตุนะครับอยู่บนเขื่อนหินกันคลื่นริมหาดแหลมครับ
ตะบนเชิงเนินอำเภอเมืองระยองซึ่งสภาพอากาศตอนนั้นมันมืดครึ้ม
สายฟ้าแลบเป็นสายเลยแล้วก็มีเสียงฟ้าผ่าดังเป็นระยะระยะด้วย
พบว่าชาวบ้านเนี่ยกำลังช่วยกันยกร่างของผู้ชายในสภาพหมดสติไปแล้ว
มาวางไว้บนถนนทราบชื่อต่อมาคือนายจารุกฤษศรีเนธอายุยี่สิบห้าปี
จากนั้นทีมแพทย์และกู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจเขาครับ
แต่ว่านายจารุกฤษยังไม่รู้สึกตัวตรวจสอบตามร่างกายพบรอยไหม้ที่นิ้วมือนะครับ
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองก่อนแล้วก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงโรงพยาบาลระยอง
ขออภัยครับกรุงเทพระยอง ทีมแพทย์เนี่ยพยายามรักษาอย่างสุดความสามารถแล้ว
แต่ว่าไม่สามารถยื้อชีวิตของเขาเอาไว้ได้ขณะที่ผู้ชายอีกคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
คนเห็นเหตุการณ์แหละเขาเล่าเขาเล่าว่ายังไง
เขาบอกว่าเห็นสองคนนี้นั่งตกปลาอยู่ที่เขื่อนหินครับเป็นช่วงที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม
ฝนตกปล่อยมีเสียงฟ้าผ่าแล้วก็สายฟ้าเนี่ยนะฮะ
แลบเป็นสายอยู่เป็นระยะระยะเลยเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ
ฟ้าผ่าตรงจุดที่ทั้งสองคนเนี่ยตกปลาอยู่ครับคนหนึ่งล้มทั้งยืน
อีกคนหนึ่งกระเด็นไปอีกทางหนึ่งครับ ค่ะ
อันนี้คืออุปกรณ์ตกปลาคนที่บาดเจ็บฮะ ใช่ครับใช่เนี่ยแหละอุปกรณ์เขาหมดเลย
เปรี้ยงลงมาเลย เปรี้ยงเวลาก่อนฝนจะมาพอดีเปรี้ยงเลยครับ
ฟ้าลงแรงเลยครับ แล้วแล้วเห็นเขาเป็นไงล้มลงหรือเป็นไงฮะ
เขาล้มลงแล้วเพื่อนเขาปั๊มหัวใจไงครับ อืมเพื่อนเพื่อนมาช่วยกันปั๊มหัวใจเนาะ
แล้วผมก็โทรตามเขา โทรตามมูลที่ ครับ
คุณผู้ชมคงสงสัยแล้วไอ้ตรงไหนอะไอ้ตรงไหนมันคือตัวที่เป็นสื่อนำฟ้าผ่าลงมา
ตำรวจตรวจสอบหลักฐานในจุดเกิดเหตุครับพบคันเบ็ดของผู้ที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ย
มีรอยไหม้บริเวณเหล็กตรงหัวคันเบ็ดซึ่งมันอาจจะมีทองเหลืองผสมอยู่
และอาจจะเป็นชนวนเหตุทำให้เกิดฟ้าผ่าได้
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตำรวจจะรวบรวมหลักฐานนะครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งฮะ